นี้ค่ะต้องดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปด้วยค่ะ
เหตุการณ์ที่นครราชศรีมานะคะ
จะมีผู้ชายคนนึงย่องเข้าไป
แล้วก็เอาผ้าคลุมหัวย่องเข้าไป
แบบนี้ค่ะ นี่คือร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือในตลาดบัวขาวเขตเทศบาลเมืองบัวใหญ่ นี่นะฮะ

แล้วพี่อุ๋ยดูการแต่งตัวของเขานะคะ อ่า
พระใช่ไหมนั่นน่ะเดี๋ยวลองดูนะ
ถ้าศีรษะเนี่ยโล้น นี่แบบโกนศีรษะ

ไปขโมยพาวเวอร์แบงค์จากร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือตั้งเจ็ดอัน

ไม่ใช่แต่งกายเรียนแบบอะไรใช่ไหม

คือเจ้าของร้านชื่อว่าคุณปฏิพาณนะคะ

ก็เลยเอาหลักฐานไปแจ้งความที่สพบัวใหญ่
ตำรวจตามไปจับคนร้ายเป็นพระจริง
เป็นพระลูกวัดในพื้นที่บัวใหญ่นั่นแหละค่ะ

พระรูปนี้อายุประมาณสี่สิบห้าปี

ไม่รู้ยังไงรู้สึกอยากขโมยของขึ้นมา

เมาแล้วไปขโมยของ

สุดท้ายตำรวจพาไปศึกที่วัดต้นสังกัดนะคะ

เดี๋ยวลองฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยค่ะ
งัดตู้เสร็จปุ๊บเขาก็เอาเอาไปได้
เอาของไปได้เจ็ดชิ้น

มูลค่าเท่าไหร่พี่มูลค่าประมาณสี่
ห้าพันบาทครับผม

มารู้อีกทีหนึ่งคือตอนเปิดร้านกำลังจะบริการลูกค้า
เห็นตู้โดนงัดผ้าโดนเปิดออก
ครับก็เลยไปรีกล้องดู
เหตุเกิดประมาณตอนตีสามยี่สิบแต่งชุดเป็นเหมือนพระครับ
เป็นเหมือนพระ อืมก็พยายามจะมองว่าเอ๊ะหรือเป็นคนแต่งกายคล้ายพระแต่

คือเมาเนี่ยยังยังไปปรงอาบัติได้นะค่ะ
แต่รักทรัพย์เนี่ยเป็นหนึ่งในสี่ของโทษอาบัติปราชิกนะฮะ